ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่งกำลังใจต่อให้กับครอบครัวของป๋ากิ๊ก
ครอบครัวกิจเจริญนะคะที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปในวัย แปดสิบสอง ปี

เมื่อวานช่วงเย็นนี้นะคะป่ากิ๊กเกียรติกิจเจริญและครอบครัว
ได้ทำพิธีบูชามิซาขอบพระคุณและสวดภาวนา
จนพิธีกรรมเพื่ออุทิศแด่ผู้ล่วงลับ
ท่ามกลางครอบครัวและแขกทั้งในและนอกวงการ
ที่เดินทางมาร่วมพิธีและแสดงความเสียใจ

ซึ่งปากิ๊กเองก็ได้เล่าถึงความสูญเสียครั้งนี้
บอกว่าทราบเรื่องตอนที่กำลังจะทำการไลฟ์สด
รายการใหม่ตามที่ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไป
กิ๊กเชื่อว่าคุณแม่น่าจะกำลังดูอยู่
แล้วก็คงภูมิใจกับลูกคนนี้อยู่ไม่น้อย
พร้อมกับชี้แจงไปถึงชาวเน็ตบางราย

แต่เชื่อว่าแม่เข้าใจความรู้สึกลูกคนนี้ดีที่สุดค่ะ
พอหมอบอกว่าเขาจะอยู่เป็นรายชั่วโมงแล้วนะ

พวกเราก็รู้อยู่แล้วแหละ
เพราะถึงวันของเขาเราก็ไม่อยากให้เขา

เพราะฉะนั้นแต่ว่าโอเคแล้วลูกหลานทุกคนก็ได้มาเจอ
ได้บอกลาได้ร่ำลากัน
ผมว่าผมจัดรายการให้แม่ผมดูอยู่นะ

เพราะว่าไม่นะผมกลับมีความรู้สึกว่าแม่ผมเนี่ย
เขาดูผมอยู่แล้วเขาคงพอใจที่
ความเสียใจความเศร้ามันเป็นเรื่องของชีวิตเรา
มันไม่ใช่เรื่องของคนที่เขาดูทีวีอยู่
เขาดูทีวีเขาต้องการความสนุกสนานจากเรา
เราไม่มีสิทธิ์จะเอาพลังด้านลบความเศร้าของเราไป

ไม่ใช่ว่าผมรักงานมากกว่าทิ้งแม่
ผมว่าถ้าคิดขนาดนั้นก็
ผมก็โอเคนะก็เป็นสมองคุณ

ผมกับแม่เท่านั้นที่รู้ว่าผมเป็นยังไง

จะมีพิธีสวดไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม

ทางครอบครัวจะเคลื่อนร่างจากวัดมหาทัย
ไปที่สุสานวัดนักบุญเปโตร

ขอบพระคุณอุทิศแด่ผู้ล่วงลับต่อไปค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ